เวลาเราดูในข่าวหรือว่าเราตามคนที่เป็นไอดอลด้านการลงทุน
บางคนอาจจะชอบดรนิเวศชอบเสียยักษ์
แต่นี่เซียนฮงคุณผู้ชมฮะ
นี่เขาเป็นนักลงทุนรายใหญ่ปรากฏว่ารูปของเขาถูกเอาไปแอบอ้าง
ทีนี้พอรูปไปปรากฏในเฟซบุ๊กมาเชิญชวนไปลงทุน

คนเชื่อ ก็ดังอะก็เนี่ยเซียนฮงอะเนี่ย เออ
เห็นแบบนี้แล้วคนเห็นปุ๊บเออน่าลงทุนดีฮะ
ปรากฏว่านั่นคือการแอบอ้างครับคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้เซียนฮงหรือชื่อจริงคือนายสถาพรงามเรืองพงศ์
ไปพร้อมกับทนายความเลยไปแจ้งความกับตำรวจกองบังคับการ
ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหนึ่งครับ
เพราะว่าโดนมิจฉาชีพในแอบอ้าง
ไปเปิดเพจหลอกให้คนมาลงทุนกัน
มันเริ่มมาจากปีที่แล้วเนี่ยมีมิจฉาชีพนำรูปของ
นายสถาพรหรือว่าเซียนฮงไปแอบอ้างยิงแอดด้วยนะ
ผ่านทางเฟซบุ๊กครับชวนให้ลงทุนขั้นต่ำในหนึ่งพันบาท
ก็มีคนหลงเชื่อจำนวนมากเลย
ทีนี้ก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจครับ
ตอนนั้นก็ลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว
ผ่านไปห้าหกเดือนตำรวจสพภูเก็ต
ติดต่อให้เซียนฮงเนี่ยไปเป็นพยาน
เพราะมีผู้เสียหายมาแจ้งความว่า
มีคนใช้รูปเซียนฮงไปแอบอ้าง เอาไปใช้ในกลุ่มไลน์หลอกลงทุนแล้วไม่ได้ลงทุนหุ้นด้วยนะคุณผู้ชม ลงทุนทำธุรกิจเครื่องใช้ไฟฟ้าและรถสปอร์ตครับ กลุ่มนั้นเนี่ยที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยสูญเงินไป สิบแปด ล้านบาท
จนสัปดาห์ก่อนก็ยังมีอีก
มีคนเอารูปเซียนฮงเนี่ยไปลงเฟซบุ๊กแล้วก็อินสตาแกรม
แนะนำหุ้นทุกวันนะวันละสามตัว
ก็เลยมาเนี่ยเซียนฮงก็เลยต้องมาแจ้งความเอาผิดกับคนที่แอบอ้างครับ
จะได้ไม่เกิดความสูญเสียเหมือนครั้งก่อน
ซึ่งพฤติกรรมมิจฉาชีพก็จะโพสต์ข้อความเชิญชวน

เข้าไปพูดคุยแล้วก็ชักจูงแนะนำการลงทุน
หุ้นตัวนี้นะซื้อตามนะอะไรแบบนี้

แล้วครั้งนี้เนี่ยถึงขั้นตั้งรางวัล
นำจับไว้ด้วยเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ

มาดำเนินคดีแล้วก็ฝากไปเตือนด้วย
เตือนประชาชนแล้วก็นักลงทุนรายย่อยด้วยให้สังเกตเครื่องหมายยืนยันตัวตนของบุคคลสำคัญ
เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยก็เป็นด่านกรองชั้นแรกครับว่าเออคนนี้น่ะ
เป็นบุคคลจริงนะไม่ได้มีการแอบอ้างมา